นาทีนี้ฮอตประหลอดแตกไม่มีใครเกินนะคุณฟิล์มธนพัฒน์แน่นอนค่ะ
เจ้าของบทบาทคุณบอสวสินนั่นเองนะคะ
ดีได้ดังดีจริงเลยนะ
แถมโดนตนดันขออภัยค่ะ

มันดังอุ้ยพันไปหมดนะคะ
ต้นสังกัดด้านแล้วดันอีกนะคุณล่าสุดค่ะ
ให้เล่นละครเรื่องอาถรรพ์พูดพิษวาสนะคะ
ก็มีการเปลี่ยนพระเอกมาแล้วหลายรอบนะ
สุดท้ายค่ะก็มาส้มมาหล่นที่คุณฟิล์มธนพัฒน์นี่แหละ

แต่ว่าขออ้อนสาวไทยรัฐหน่อยนะคะ

กลัวผีไหมคะ?

ไม่ค่อยชอบอยู่ที่มืดๆกลัวผีจังเลยอะครับอยากมีคนมาดูแล เรานี่มัน ก็พี่แจ๊คให้อ้อนอะ
อ๋อเหรออ้อนได้แค่นี้เหรอคะ อาจจะให้อ้อนหนักกว่านี้อีกเหรอฮะ

ถ้าผมกลัวผีจะมีใครสักคนมาดูแลผมไหมครับ

อยู่เป็นอยู่เป็นนะฮะพอ อ้อน

ถึงจะมีสาวอินบล็อกมาแค่ไหนนะก็ไม่สนครับ
เพราะตอนนี้ตั้งใจอยากจะสร้างบ้านให้คุณแม่ก่อนครับ

เพราะว่าแบบด้วยความที่เราฮอตมากอะไรอย่างนี้
กล้านะแต่ว่ามีแต่งานตอนนี้

มีเวลาเวลาให้ตัวเองยังไม่มีเลยฮะ

แม่ไม่ห่วงแม่เวลามีแฟนก็พาไปให้แม่รู้จักทุกคนเลย

ตอนนี้ไม่มีตอนนี้มีแต่งานกับแฟนคลับ

คุยไว้กับแม่เคยสัญญาไว้กับแม่ว่าวันหนึ่ง
จะจะซื้อบ้านให้แม่อยู่ด้วยกัน

กันนะคะเป็นใบเฟิร์นอัญชสานั่นเองนะจ๊ะ ค่ะก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่ากว่าจะเปิดกล้องกว่าจะถ่ายทำเสร็จ